เอาไปดูบรรยากาศจัดงานลอยกระทงกันหน่อยหลายพื้นที่เขาเริ่มกันไปแล้วนะครับที่แรกในช่วงนี้ผมพาไปดูที่เพชรบูรณ์กันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ไปที่วัดใหม่ถ้ำแก้วอำเภอชนแดนที่เพชรชบูรณ์นะก็มีการจัดประเพณีลอยกระทงรอบโบสถ์เนื่องจากว่าวัดใหม่ถ้ำแก้วนั้นอยู่ติดเชิงเขา
ไม่ได้มีสระน้ำหรือว่าแม่น้ำลำคลองอะไรนะฮะเขาทำเองอะดูดินี่สวยไหมล่ะทำรอบโบสถ์เป็นคลองจำลองขึ้นมาแบบนี้ครับ
จุดเริ่มต้นของการลอยกระทงรอบโบสถ์เกิดขึ้นจากที่หลังจากการสร้างโบสถ์เสร็จใหม่ๆฝนมันตก แล้วน้ำมันขังรอบโบสถ์แล้วก็ยังใช้เป็นพื้นที่เก็บน้ำเอาไว้ใช้ช่วงหน้าแล้งด้วยกรรมการวัดปรึกษากันเอาอย่างนี้แล้วกัน นะฮะก็คือจัดงานลอยกระทงรอบโบสถ์เสียเลยแล้วกันจนกลายเป็นงานประจำ

ลอยในอุโมงน้ำจืดซูเอาควาเรียม เออเอาสิ โอ้โห เหมือนไปลอยอยู่ใต้น้ำอะนะ
เออไปลอยให้สัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายใต้น้ำได้ชื่นชมประเพณีอันสวยงามของเรากันนะคะสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ
ประเพณียี่เป็งให้แปลกยิ่งขึ้นไปอีกลอยกระทงยังไงให้โลกจำ
ไปลอยใต้น้ำสิจ๊ะหนึ่งเดียวในประเทศไทยกระทงนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ
ทำมาจากพืชและผักทั้งหมดนี่นี่เต่ายังแวะมาแงบเลยเห็นไหมคุณ
ขอกินหน่อยขอชิมกระทงหน่อย แครอทเออเอาแครอทมาฝากเต่าจ้ะ แครอท

แต่อย่างใดก็เป็นการสร้างสรรค์แหละค่ะ

แล้วก็เห็นภาพน่ารักแบบนี้ด้วย

เราไปอินกับบรรยากาศกันต่อเลยกับงานลอยกระทง
มีพ่อค้าปลาหมึกย่างเขาเข้าไปร้านตัดผม
ที่ชื่อว่าชาติบาเบอร์ตำบลปากแควร์อำเภอเมืองสุโขทัย
ขอหน่อยเถอะตัดผมให้หน่อยเถอะ
แกะลายให้เป็นรูปกระทงให้ผมหน่อย

นี่แล้วช่างก็ต้องประดิษฐ์ประดอยทำให้เป็นรูปกระทงกับโบราณสถาน
ให้เข้ากันกับบรรยากาศลอยกระทง
ช่างทำได้ไหมทำได้
ขอมาช่างจัดให้ช่างจัดให้
คือเขาบอกว่าเขาต้องการจะเป็นหนึ่งคนที่ช่วยประชาสัมพันธ์
งานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟของจังหวัด

ทีนี้ช่างเขาบอกว่าใครอยากจะมาแกะลายผม
มาได้เลยราคาย่อมเยาว์ยากง่าย
แล้วแต่ลายยืนยันว่าไม่เกินสองร้อยแน่นอน
คุณดูสิ เฮ้ยเก่งนะเนี่ยแต่เอาจริงไหมดิฉันกลัวอย่างเดียว สวยนะ
แกะเป็นรูปกระทงไว้ที่ศีรษะ
พอถึงเวลาวันลอยกระทงคุณคุณไม่เอาทั้งตัวลอยลงไปใช่ไหม

อันนี้ก็เป็นบรรยากาศลอยกระทงนำมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ำคืนนี้ก็ลอยกันอย่างปลอดภัยแล้วก็ให้มีความสุขกันทุกคนแล้วกันนะครับ ใช่ค่ะ